ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว

พอจะทำบุญก็นึกถึงจะถวายอะไรดี

พุทธศาสนิกหลายคนก็หันมาถวายบาทพระกันมากขึ้น
วันนี้ค่ะคุณธิตาภาษีริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาเราไปซื้อบาทจากชุมชนที่เขาทำบาทแห่งเดียวในโลกเลยนะคะ
แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญานี้มากว่าสองร้อยปีแล้วค่ะ

บาทแปดตะเข็บคือลักษณะการทำบาตรด้วยมือทุกขั้นตอน
ตั้งแต่ตีขอบ การประกอบกง การแล่น การลาย หรือการออกแบบรูปทรง
ไปจนถึงการตีขึ้นรูป การตะไบสี
ซึ่งเป็นลักษณะการทำบาตรโบราณของชุมชนบ้านบาตร

ใกล้กับวัดสะเกดหรือวัดภูเขาทองกรุงเทพมหานคร
ที่สืบทอดมานานกว่า สองร้อย ปี
นับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
มีการส่งต่อภูมิปัญญาและองค์ความรู้ในการทำบาตร
ตรงกับความเชื่อทางศาสนาพุทธจากรุ่นสู่รุ่น
ทำให้ที่นี่เป็นชุมชนบ้านบาดแห่งเดียวในโลก
เอกลักษณ์ของบาทที่นี่จะมีเสียงก้องกังวานราวเสียงระฆัง
และมีความทนทานสามารถใช้งานได้ยาวถึงหนึ่งร้อยปี
โดยแต่ละเดือนจะมียอดสั่งซื้อไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ใบ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างชาติและญาติโยม

เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทไปจนถึง สี่หมื่น บาทค่ะ
แล้วก็มีบาทที่รูปแบบหลากหลายด้วยเช่นกันนะคะ
อย่างบาทที่อยู่ตรงหน้าดิฉันตรงนี้เรียกว่าบาทบ่มค่ะ

สำหรับถวายสมเด็จพระสังฆราชค่ะ

ปัจจุบันชุมชนบ้านบาทไม่ได้ผลิตแค่บาตรเท่านั้น
แต่ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวอนุรักษ์ชุมชน
ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

รวมถึงทราบความเป็นมาของการทำบาตร
จึงไม่แปลกที่คนในชุมชนนี้
สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว

พร้อมกับทำหน้าที่ส่งต่อความรู้
ในการทำบาทโบราณให้กับชุมชนอื่นๆด้วย
ครับเราคนในชุมชนบ้านบาด
แล้วเราก็เป็นลูกหลาน
ผู้สืบทอดการทำบาปมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ความภูมิใจเนี่ยเราภูมิใจมากที่สุด

ที่เราได้ทำอาชีพรับใช้พระพุทธศาสนา
นะครับ บาทเนี่ยอยู่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน
นะครับก็คืออาชีพของเรา
ปัจจุบันนี้ก็ได้สืบท่อสู่คนรุ่นหลัง
นะปัจจุบันนี้ผมเป็นครู
ของหน่วยงานศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ

ใครอยากจะมาเรียนการทำบาทยินดีสอนให้ฟรีนะครับ
แม้จำนวนคนทำบาตรในชุมชนจะลดลงตามกาลเวลา
ส่วนทางกับความต้องการบาทปั๊ม
ที่ทำโดยเครื่องจักรและราคาถูกกว่า

ยังคงเอกลักษณ์การทำบาตรที่สืบทอดมายาวนาน
แม้ว่าบาทหนึ่งใบจะใช้เวลาผลิตมากกว่า สิบ ชั่วโมง
และต้องใช้ช่างเฉพาะทางมากกว่า เจ็ด คนก็ตาม